เมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนที่พลาดจุดโทษ
จนสุดท้ายค่ะทำให้ช้างศึกทีมชาติไทยตกรอบในศึกอาเซียนคลับนะคะ
ควันหลงค่ะหลังจากที่ทีมชาติไทยตกรอบรองชนะเลิศในศึกอาเซียนคัพ สองพันสิบ
ให้กำลังใจอดีศักดรายสอนที่ยิงจุดโทษพลาด
ทำให้สุดท้ายไทยเสมอกับมาเลเซียไป สอง ประตูต่อ สอง ตกรอบ
ด้วยกฎประตูทีมเยือนค่ะแล้วก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศอาเซียนคัพได้
ขณะที่ธนบูลเกษารัฐนะคะกองกลางทีมชาติไทยก็ออกมายอมรับค่ะว่า
ทีมไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ค่ะ
ทั้งที่เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนถึงสองครั้งค่ะ
ได้ประตูนำ ที่เราต้องการแล้วครับแต่ว่าเราก็เสียเร็วเหมือนกัน
มันก็เลยทำให้เกมเราก็ต้องเล่นยากขึ้นไปอีกเพราะเราต้องยิงประตูเพิ่ม
แต่พอเราได้มันก็เสียอีกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเกมที่น่าผิดหวังครับ
ก็ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ
โดยนักเตะทีมชาติไทยนะคะก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะ
จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้านี้ค่ะ
เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาบาแก้วในช่วงเดือนมกราคมนี้
อย่างต่อเนื่อง โดยมิรันดาก็ไม่ต้องเดินทางกลับไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วเนื่องจากว่าเสร็จสิ้นภารกิจการเรียนแล้วค่ะ
โดยทัพชาบาแก้วนะคะก็จะเตรียมความพร้อมค่ะไว้ทำศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
แข่งขันกัน เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมค่ะ ซึ่งการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลกก็จะมีขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมนี้
ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้นะคะอย่าลืมติดตามเชียร์ค่ะ
ซอลทีมชาติไทยในศึกยูยี่สิบชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโซนอาเซียนนะคะ